ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันที่ต้องให้กำลังใจมากเลย
สำหรับคุณอุ้มลักษณะค่ะหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวไปที่เราทราบกันดีนะคะ
วันนี้เธอสตรองเข้มแข็งพร้อมออกมาเจอพี่ๆสื่อมวลชนเรียบร้อยแล้วค่ะ

นี่แหละค่ะมาคนเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่าหลัง backdrop จะมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ คุณอ่า ค่ะ
ในที่สุดก็ออกมาเจอพี่สื่อมวลชนสักทีนะคะ
หลังจากที่มีเรื่องมีราวหลายคนก็คาใจกันไปนะคะ
ว่าเลิกกับคุณบอลหรือยังแต่ว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ออกมาบอกแล้วว่า
ก็ยังไม่เลิกกับคุณบอลนะคะ
ก็มีความที่กระแสตอบรับต่างๆก็มีผลกับจิตใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
แต่ว่าเธอก็เลือกที่จะให้โอกาสแฟนหนุ่มค่ะได้พิสูจน์ตัวเองด้วย
ซึ่งทางด้านครอบครัวก็เคารพการตัดสินใจของเธอนะ
สังเกตได้ว่าคุณบอลเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องเกิดราว
ก็มีกิจกรรมไปเที่ยวกับครอบครัวคุณอุ้มเนี่ยเหมือนเดิม

ไม่ตอบอะไรมากเนาะเพราะว่าอยากจะปล่อยให้เป็นขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ

ความรักนะตอนนี้คือไม่ว่าอุ้มรักใคร
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยกัน

ก็ยังยังคบกันอยู่ค่ะ
ก็เจอกันบ้างค่ะแต่คนก็ต้องต่างมีภาระหน้าที่ในการทำงาน

แต่ว่าก็ไม่ได้มาออกข่าวหรือว่าลงโซเชียลอะไรอย่างนี้
ตรงนี้อุ้ม ก็ต้องต้องให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
ว่าอนาคตภายภาคหน้าจะเป็นยังไง
เอาแค่นะเป็นว่าอยากให้ดูที่ปัจจุบันนะคะ
ว่าคืออุ้มก็ยังมีสถานภาพที่เหมือนเดิม

ก็ไม่อยากจะแบบไปนึกถึงเรื่องราวเก่าที่มันผ่านมาค่ะ
เป็นว่าณปัจจุบันนี้อุ้มเข้มแข็งดีแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นในเรื่องของกระบวนการขั้นศาลนะคะ

ไม่ใช่ว่าอุ้มไม่ได้แคร์ว่าสังคมจะมองไงนะคะ
เป็นนักแสดงอุ้มเข้าใจว่าการที่เป็นคนสาธารณะ
มีทั้งคนรักแล้วก็มีทั้งคนเกลียด
มีทั้งคนเข้าใจผิดแล้วก็มีทั้งคนเข้าใจถูก
ทุกสิ่งทุกอย่างอุ้มก็น้อมรับในสิ่งที่ทุกคนด่า
จะพูดยังไงก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพียงแต่ว่าอุ้มเชื่อว่าณวันหนึ่งเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่างเขา
ว่า อะไรเป็นอะไร

ก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องให้เคลียร์ค่ะ
ก็คือว่าชาวเน็ตไปจับตามองว่าอุ้มแล้วก็แก๊งเพื่อนสนิท

เธอก็ยืนยันนะคะว่ายังเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม

เนื่องจากทุกคนเนี่ยก็มีภาระหน้าที่เป็นของตัวเองนะคะ
และเธอเองก็ไม่ได้ให้กำลังใจสาวจียอนที่เจอข่าวดราม่า

ก็มีปัญหาชีวิตหนักไม่ต่างกันค่ะ
จียอนก็โดนกระแสข่าวอยู่เหมือนกันเนาะ
หลังจากที่มีปัญหากับภูมิคงภูมิกับอะไรอย่างนี้
แต่ว่าดูจากคุณอุ้มนะคะคงเข้มแข็งขึ้นแล้วแหละ
เพราะว่าการตอบคำถามเนี่ยนิ่งมากขึ้นค่อยตอบมากขึ้น
ยังไงก็ให้กำลังใจสาวอุ้มกันต่อไปแล้วกันนะคะ ใช่ค่ะ